มาต่อกันที่เรื่องครอบครัวกันบ้างดีกว่า
คุณลีเดียนะคะเทิร์นโปรไปแล้วจ้ะ
เป็นคุณแม่ลูกสาม บอกเลยว่าจัดเต็มที่คุณหัวเราะอะไรคุณเชอรี่ อ่า
มาต่อกันทื่อ เอาเหรอฉันต่อชื่อเหรอ เออตื้นๆช่วงนี้ รายการสด
คุณผู้ชมไปดูดีกว่าคุณแม่ลีเดียเขาเจ๋งจริงเป็นคุณแม่ลูกสาม
แวะแวะแวะ คลอดลูกออกมาเออนะคะเขามีสามดอนะจ๊ะ
ดีแลนด์เดมี่แล้วก็น้องดีออน
คลอดออกมาไม่ต้องกลัวว่าไม่มีคนเลี้ยงคุณผู้ชมค่ะดู
เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปนิดนึงก็แล้วกันดูดิน่าเอ็นดูว่าเปล่า
คือตัวเองยังตัวเล็กนิดเดียวแต่ก็อยากช่วยเลี้ยงน้อง
มีการหวีผมอันนี้ขั้นตอนสระผมและรูปเบา
พี่ดีแลนด์เนี่ยเขามีความแบบว่าชำนาญนะ น้องเดมี่ก็แบบเออ ละมุนเนาะ

แป๊บนึงให้พี่ดีก่อนนิดนึง Gently. โอ้เจเจแป๋วแหววลูกหวีไม่มีอยู่อันเดียวค่อยๆหวีนะลูกนะแหม ทั้งนี้ทั้งนั้นมีทั้งนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นมีพี่พยาบาลเขาช่วยดูอยู่นะคะ
คุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
ทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ